มีคดีที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกจ้างพม่านะเพิ่งมาทำงานก่อสร้างได้สามวัน
ค่ะนายจ้างก็ใช้ทำงานทีนี้ไม่พอใจอืม
ไม่พอใจใช้จอบทำร้ายเขาแต่เจอยิงสวนกลับฮะโอ้
ไปตรวจสอบอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่นะครับในพื้นที่ตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีหลังจากได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ
เป็นชาวพม่าอายุสามสิบสองปีชื่อนายเมียวมินนายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยนายพิสิทธิ์แสนนามอายุสี่สิบแปดเป็นคนก่อเหตุ
ที่เป็นคนยิงนายเมียวมินนายนะแล้วก็เป็นนายจ้างด้วยนะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้รับเหมา
และเพิ่งรับนายเมียวมินนายคนงานชาวพม่าเข้ามาทำงานก่อสร้าง
รับมาได้สามวันแต่ทีนี้พอรับมาสามวันเนี่ย
ทำงานด้วยกันเนี่ยเวลาเขาว่ากล่าวตักเตือนอะไรนะ
นายเมียวมินนายนี่จะแบบ โตเถียงตลอดค่ะ ทำงานผิดทำงานพลาด
เขาบอกเขาเตือนอะไรโตเถียงตลอดก่อนเกิดเหตุเขาสั่งให้นายเมียวมินนาย
ไปเก็บกวาดเศษปูนก่อสร้าง แต่ในเมียวมินนายก็ไม่พอใจนะ
ก็เถียงกันอีกแล้วนายเมียวินายหยิบจอบขึ้นมา
เป็นจอบที่วางอยู่แถวที่ก่อสร้างทำท่าเดินเข้ามาจะทำร้ายเขา
เขาก็วิ่งหนี วิ่งหนีไปบนชั้นบนนะฮะอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ย
แล้วก็ต้องป้องกันตัวด้วยการใช้ปืนเก้ามอมอที่มีอยู่นะฮะ
ยิงใส่ไปสองนัดกระสุนก็เข้าที่สะโพกทั้งสองนัดเลยนะครับ
หลังก่อเหตุก็ขับรถกระบะออกไปนะแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปเก็บที่บ้านพัก

ว่าเออ เก็บขี้ปูนหน่อย มันบอกผมทำอยู่ ครับ บอกเออต้องเก็บทุกวันนะแล้วมันแค่นั้นแหละมันก็บอก
แล้วพี่ โมโหอะไรโกรธอะไรให้เอาตังค์มาเลยนั่นแหละมันก็ถือจอบเลย